หาเรื่องของฝุ่นควันทางภาคเหนือนะฮะที่เราได้อ่านข่าวไป
สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องการเผาป่าเผาวัชพืชเรื่องของพื้นที่การเกษตร
ทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรก็มีการออกแจ้งไปยังเกษตรกรให้งดเผาในช่วงนี้
เพื่อช่วยกันลดปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองแล้วก็หมอกควันแบบนี้
ทางด้านของนางดาเรกิติโยภาสครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
บอกว่าได้ร่วมกันกับกรมอุตุนิยมวิทยาครับจัดทำข้อมูลเพื่อแจ้งเตือนเกษตรกร
งดเผาวัสดุทางการเกษตรในหลายจังหวัด
โดยเฉพาะที่เชียงบรายลำพูนลำปางแพร่น่านเลยอุดรธานีหนองบัวลำพู
รวมทั้งในพื้นที่ภาคกลางก็อย่างเช่นจังหวัดราชบุรี
เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองแล้วก็ค่าหมอกควันที่เกิดขึ้น
แม้ว่าช่วงนี้ทั่วประเทศอาจจะมีลมแรงบ้างอาจจะมีฝนตกบ้างเล็กน้อยจากเรื่องของพายุฤดูร้อน
แต่ว่าก็ไม่สามารถจะลดเรื่องของฝุ่นและหมอกควันลงได้ครับ
จากการคาดการณ์สภาวะทางอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง สี่ เมษายนเนี่ย
ว่าอากาศจะไหลเวียนไม่ดีก็ก่อให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน
แม้อาจจะมีลมบ้างฝนบ้างก็ยังไม่สามารถช่วยพัดฝุ่นไปได้มากเท่าไหร่หมอกควันยังคงมีอยู่
แล้วก็ยังคงส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับ
ซึ่งในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยตอนนี้อากาศร้อนและฝนน้อยนะครับ
คือคิดสภาพมันจะอ้าวอะนะมันจะร้อนแล้วมันก็แบบฝุ่นก็เยอะ
อากาศก็ร้อนคนก็หงุดหงิดไปด้วยนะครับ
ดังนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรก็เลยขอความร่วมมือเกษตรกร
งดเผาวัสดุทางการเกษตรในพื้นที่ดังกล่าวอย่างเด็ดขาดนะฮะ
เอาล่ะก็คงต้องขอความร่วมมือย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยความขอร้องแล้วกัน
อย่าเผาเลยเพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วว่ามันกลายเป็นเมืองที่มันไม่น่าอยู่ไปแล้ว
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังคงเผาอยู่ปัญหานี้จะไม่หมดไป
แต่ก็อย่างที่ว่าไม่ใช่แค่ฝั่งไทยคือลาวกับเมียนมาร์เขาก็เผา
แล้วลมมันพัดมาอยู่ที่พื้นที่ของประเทศไทยนะฮะ

คือเราก็อย่าไปเติมนะคะเพราะว่าจริงแล้วอย่างพอเผาป่าปุ๊บเนี่ย
ขออภัยเผาพวกไร่นาหรือว่ามีการเผากองเล็กหรืออะไรก็ตาม